เด็กบางคนเนี่ยกำลังฝึกการใช้ตะเกียบในการทานอาหารซึ่งมันก็เป็นเรื่องยากมากใช่ไหม
แต่จะพาไปดูเทคนิคของน้องคนนี้หน่อยว่าเขาฝึกใช้เทคนิคยังไงในการใช้ตะเกียบคีบอาหารค่ะ
ทำไมปกรณ์ต้องเล่นด้วยอะ เล่น แล้วปกรณ์จะเอามาทำอะไร

อันนี้อันนี้

ไม่ได้เหรอ กินดีได้แต่ขี้ไม่
อันนี้ใครขี้ไม่เป็นทำอย่างนี้
ไปดูมาจากไหนเนี่ย

เอามามาหนีบไว้ตรงตะเกียบข้างบน
ให้ตะเกียบมันติดกันแล้วเป็นสามเหลี่ยมอย่างนี้
มาหักครึ่งแล้วก็เอาตะเกียบ

เออมามาสาธิตให้เห็นภาพเลยมา
เอาหลอดหักครึ่งแล้วก็เสียบตะเกียบข้างบนสองขาลงไป

แล้วตะเกียบมันจะติดกันแล้วมันจะเด้งเข้าเด้งออกได้ไง
เด็กคนนี้ผู้มาก่อนการเก่งจริง

จริงผมนึกถึงตอนเด็กผมทำไมผมไม่คิดอย่างนี้ได้

อย่าบอกว่าตอนเด็กคุณคิดไม่ได้

จะยกนิ้วโป้งให้ว่าไอ้หนูเก่งจริง

เด็กคีบตะเกียบไม่เป็นก็จะใช้เทคนิคอย่างนี้

ใครที่คีบตะเกียบไม่เป็น
คุณลองไหมเดี๋ยวดิฉันจะไปลองเอาพูดจริง
ดิฉันจะไปลองว่ามันเทคนิคนี้มันทำให้การคีบตะเกียบอะ

ที่ฉันไม่เคยรู้เหมือนกันว่ามันจะดีขึ้น
ใช้ตะเกียบง่ายคือคุณนิ้วคุณเป็นอะไร
นิ้วไม่ดีก็ยังจะขยับบ่อย
เอาช่างมันช่างมันวันหลังกินตะเกียบไม่ได้
ลองดูนะคะคุณผู้ชมทางบ้านด้วยลองดู